สักประมาณตีหนึ่งที่ผ่านมาครับ

มาบนมอเตอร์เวย์นะจากชนบุรีมา
จู่ยางแตกโอ้โหรถพลิกคว่ำ
มีคนเจ็บแล้วก็เสียชีวิตด้วย

รถก็คว่ำแบบนี้ล้อชี้ฟ้าเลย

กู้ภัยธรรมรัศมีมณีรัฐ

เสียหลักพลิกคว่ำเนี่ยล้อชี้ฟ้าแบบนี้แหละครับ

สาม ถนนมอเตอร์เวย์หมู่ที่ สาม ตำบลหนอง

เขาขับจากชนบุรีมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
มหานครเกิดขึ้นสักประมาณตีหนึ่ง
ที่ผ่านมานะครับรถกระบะคันนี้ก็ยับเยิน
มีทะเบียนสองสามห้าสาม

หลังคารถกระบะหลุดออกมาจากตัวรถเลย

อุปกรณ์การติดตั้งแอร์กระจัดกระจาย

อาการสาหัสมากแล้วก็กระเด็นออกมาสี่คน

หลังจากกู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดถ่างช่วยเหลือคนเจ็บ
ออกมาได้พบว่ามีนายชินวัฒน์

คาที่ในจุดเกิดเหตุกู้ภัยต้องรีบนำตัวคนเจ็บ
และผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลชนบุรีเนี่ยกระเด็นไปอยู่ในป่าเลยอะ
ตำรวจทางหลวงเขาเขียวสอบสวนไม่พบคนที่เห็นเหตุการณ์
คือมันตีหนึ่งแล้วคุณผู้ชมไม่มีคนเห็นนะฮะก็เลยสันนิษฐานว่า
รถกระบะคันนี้น่าจะขับมาด้วยความเร็วพอมาถึงจุดนี้ยางหลังขวาแตกครับ
รถก็เลยเสียหลักหมุนพลิกคว่ำเลยนะฮะจังหวะนั้นก็มีทั้งคนหลับ
คนตื่นอะไรก็มีแล้วก็กระเด็นออกมาสี่อยู่ข้างใน๓
มีคนเสียชีวิตและคนบาดเจ็บด้วย นายสมชายดวงจันทร์อาสาสมัครกู้ภัย
บอกว่าที่ผ่านมาเคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตตรงนี้หลายศพเหมือนกันนะฮะ
ในช่วงปี สองพันห้ามร้อยห้าสิบสอง ที่ผ่านมาเคยมีรถตู้ที่ประสบอุบัติเหตุ
ทำให้ชาวต่างชาติบาดเจ็บหลายคน
ชาวบ้านในพื้นที่เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของอาถรรพ์หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ
ครับจุดเกิดเหตุตรงนี้นะครับก็ ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยก็มีการเสียชีวิตแล้วก็หลายราย

ปีที่แล้วก็มีอุบัติเหตุหนักนะครับเป็นรถตู้ต่างชาติก็มา คว่ำตรงนี้
บาดเจ็บก็หลายลายเหมือนกันเป็นชาวต่างชาติ
แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับอาถรรพ์หรือเปล่า
ก็เป็นเป็นเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็ เจ็บเยอะครับเจ็บเยอะ
ทางนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการเคลื่อนย้ายรถกระบะออกมาจากจุดเกิดเหตุ
แล้วก็เตรียมสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปครับ